ช่วงนี้นี่หลายคนอารมณ์ร้อนนะคะอารมณ์เนี่ยขึ้นง่าย

ใช่นี่เป็นวลีเด็ดที่ตามมาก่อนหน้านั้น
ทีนี้เกิดเหตุลักษณะคล้ายๆกันที่ภูเก็ต

เป็นรูปในไอจีแล้วก็ส่งแบบสติ๊กเกอร์หัวเราะในไอจี

ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา
เพราะว่าเขาโมโหสุดท้ายจากสติ๊กเกอร์หัวร้อนเนี่ย

จนทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งเลยนะคะ

คุณผู้ชม แค่ส่งสติ๊กเกอร์หัวเราะแค่นั้นเหรอคะ?
ในสตอรี่ในสตอรี่เฟซบุ๊ค
เขาไปหัวเราะเรื่องอะไรเนี่ยมันถึงขั้นขนาดนี้เลย
นั่นน่ะสิคะทำให้เกิดเรื่องหัวร้อน
แล้วก็ลงไม้ลงมือกันถึงขั้นเสียชีวิตเลยคุณผู้ชม
แล้วพาคุณผู้ชมไปดูภาพขณะเกิดเหตุกันหน่อยนะคะ
อันนี้เป็นภาพขณะที่ผู้ชาย
คนที่สะพายกระเป๋าเขาควักปืนออกมายิงใส่คู่อริ
แล้วก็ตามเข้าไปเหมือนจะยิงซ้ำ

ก็ยังพอรู้พฤติกรรมอะ ใช่ค่ะแล้วหลังจากที่ยิงเพื่อนจนล้มไปแล้วนะ
ก้มหน้าเหมือนจะเจาะยิงซ้ำลงไปอีกอะค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะเดินขึ้นรถไปนะคะ
ไม่ได้หลบหนีนะคะพอขึ้นรถไปแล้วโทรหนึ่งเก้าหนึ่งรอมอบตัวกับตำรวจ
สุดท้ายตำรวจมาตามรับตัวกลับไปก่อดำเนินคดีนะคะ
ทีนี้มาไล่เลี่ยงกันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและผู้ก่อเหตุคือใคร
ผู้ก่อเหตุคือคือนายอัครวัฒน์มณีบัวรัตน์อายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นพนักงานห้างค้าปลีกแห่งหนึ่งอยู่ในภูเก็ต
เขาสารภาพว่าเขามีปัญหากับนายสรรเพชรทองช่วยอายุสามสิบเอ็ดปี
คนที่ทำงานอยู่ในแผนกเดียวกันแต่อยู่คนละผลัด
หลังจากนั้นนายสรรเพชรก็ส่งสติ๊กเกอร์หัวเราะมาให้
เท่านั้นแหละนายอัครวัฒน์เขาก็เลยอัพรูปปืนขึ้นสตอรี่อีกครั้ง
แล้วก็มีการพูดคุยกันผ่านเนี่ยค่ะอินบล็อกข้อความส่วนตัว
เขาก็ถามนายสันเพชรว่าส่งสติ๊กเกอร์หัวเราะเยาะมาทำไม
คนพัทลุงเหมือนกัน นายสรรเพชรก็ตอบกลับมาว่า
จะส่งอะไรก็ได้โทรศัพท์กู อย่างที่เห็นนะคะ
นี่แหละเป็นจุดแห่งการบาดหมางกันค่ะ จนช่วงเย็นเมื่อวานนี้
วันเกิดเหตุนายสันเพชรไม่ได้ทำงานเพราะว่าเป็นวันหยุด
ก็เลยซ้อนรถมอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนคือนายอัครพลนี่แหละ
เป็นชาวจังหวัดพัทธรุงเหมือนกันมาดักรอนายอัครวัฒน์
ก็พกท่อนเหล็กยาวหนึ่งเมตรมาด้วยใส่กระสอบปุ๋ยมาทีนี้พอนายอัครวัฒน์
ว่านายอัครวัฒน์ชักปืนยิงใส่ตามภาพที่เห็นจากกล้องวงจรปิดนะคะ ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่านายสันเพชรคนส่งสติกเกอร์หัว
ร้อที่เป็นคู่กรณีเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัด แล้วก็เสีย
ชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะส่วนนายอัครพลคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่มาด้วยกัน
ก็ถูกยิงที่ลำคอทะลุหลังหูด้านขวารู้สึกตัวดี
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลค่ะ ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนลูกโม่จุดสามแปด
ตำรวจภูเก็ตนะคะตำรวจสภเมืองภูเก็ตก็รวบรวมหลักฐานประกอบสำนวนคดี
แล้วก็แจ้งข้อหากับนายอัครวัฒน์ดำเนินคดีต่อไปค่ะ